มีพนักงานมาต้อนรับยืนไหว้เรียงแถวเลยที่สนามบิน ดูพร้อมกันเลยครับ
กันไกลสุดฟ้า แต่ก็มาได้พบ คนคนหนึ่งที่ใจตรงกันทำให้มีวันนี้ อยากให้เธอได้รู้ เธอคือคนที่ นี่ครับ ดิฉันติดใจเพลงประกอบ ยังไงทำไมมันดูหวานซึ้งเหรอ?
แล้วเพลงนี้ด้วยเหรอ ก็ไม่รู้ไงหายไปนานแต่ไม่หายไปเลยนะ
คู่นี้นึกว่าจบไปแล้วซะอีก อ้าวรอบนี้กลับมาครับ

คุณชูวิทย์เนี่ยอดีตนักการเมืองชื่อดัง
โพสต์คลิปวีดีโอความยาวประมาณ ยี่สิบ วิ

นะฮะไหว้แบบพร้อมเพลียงเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ
เดี๋ยวจะมีภาพที่เขายืนเรียงกันไหว้
แล้ว ก็มีภาพตำรวจท่องเที่ยวนี่ไง

นายอันนี้นี่นี่ช่วยลากกระเป๋าไปที่จุดตรวจ
แล้วสุดท้ายทนายตั้มก็มาเซลฟี่และโบกมือส่งซิกแบบนี้

ทีนี้นายชูวิทย์เนี่ยโพสต์ข้อความบรรยายเกี่ยวกับคลิปนี้
ระบุว่าทนายตั้มผู้ยิ่งใหญ่
ใหญ่ไม่ใหญ่วัดกันที่สนามบิน
อย่างผมเป็นประชาชนคนเดินดิน
จะเดินทางไปไหนก็ต้องเข้าแถวหน้าเคาน์เตอร์
โหลดกระเป๋าก็ต้องแบกเองตามระเบียบ

อืม เทพจอจานอีกแล้ว ใคร

สวัสดีครับพี่ชูวิทย์ผู้ยิ่งใหญ่

แต่ถึงขั้นไปดูดคลิปลูกความผมที่กำลังเดินทางกลับต่างประเทศ
อัดคลิปมาลงเพราะมีความสุข
โดยไม่สนความจริงว่าตำรวจที่มาช่วยยกของก็คือเดินสวนกัน
แล้วเขาจำหน้าได้ก็เลยมาทักทาย
เห็นพี่ลูกความกระเป๋าหนักก็เลยช่วยถือ
จิตสาธารณะจิตบริการ จิตใจที่แบบพร้อมให้บริการที่ดี ใจบริการ
นี่นี่คือสิ่งที่ทนายตั้มไปตอบนะฮะ
เอ้าพอเรื่องนี้ปรากฏบนโลกโซเชียล
แน่นอนต้องร้อนถึงคนในเครื่องแบบอีกแล้วนะคะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผบตรค่ะ
ก็สั่งการเลยนะคะให้กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นซิ
ว่ามันเกิดที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เป็นตำรวจในสังกัดท่องเที่ยวหรือเปล่า
เป็นการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ไหมเหมาะสมไหมยังไง
สั่งการให้ดูแลอำนวยความสะดวกเป็นกรณีพิเศษหรือใช้อภิษฎไหม
มันกระทบต่อภาพลักษณ์องค์กรหรือเปล่าโอ้โหนี่สั่งตรวจหลายข้อไม่รู้ลูกน้องจำหมดไหมเนี่ย
คือผบตรบอกเลยว่าถ้ามันเป็นความผิดต้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่
และให้รายงานผลให้ผบตรทราบโดยเร็วนะคะ แล้วทนายตั้มโพสต์คลิปเหมือนกันค่ะทีนี้
โพสต์คลิปที่มีเสียงคล้ายกับคนที่ใครๆก็รู้จักกำลังพูด คุย ขอ ฝาก ลูกชายเข้ารับราชการ ทหารผมนั่ง ให้ผมไป ผมไป ผมก็เลยไปจัดอยู่ ตรงเมื่อกี้ นี้ อ่ามีความปลอด
แล้วระบุข้อความว่าคนธรรมดาเดินดีมากเลยไม่เคยเส้นไม่เคยใช้สิทธิพิเศษใดที่สนามบิน
แต่อวยม สี่สิบสี่ และขอฝากลูกชายเข้าเป็นทหารกับนายทหารยศใหญ่ท่านหนึ่ง เสียขอเรื่องลูกเสียเนี่ยผมทำให้ทุกอย่าง ครับฝากให้
เป็นทหารที อยากให้เป็นทหาร ได้ ทหารอะไรไปพิมพ์ดีดอายุยี่สี่ยี่ห้าเออที่
เป็นทหารที่เป็นพลทหารน่ะผมขอแค่นั้นน่ะคือมึงไม่เหมาะการค้ามึงทางการค้าก็ไม่รู้เรื่องอะไรมึงก็ไม่เป็นเออมึงไปตามเขาอย่างเงี้ยเออไปรับใช้คนอื่นเขาอย่างเงี้ย
จะบอกว่าฝากว่าเป็นทหารคนหนึ่งอะไรก็ได้เราก็ห่วงลูก ตำรวจได้หรือเปล่าล่ะถ้าได้ก็ได้อะไรก็ได้
พอโพสต์คลิปนี้ไปปุ๊บคอมเมนต์กระจายเลยค่ะ
ทัวร์ลง งงเหมือนกันไหม ทัวร์ลงทนายตั้ม ไม่รู้จนทนายตั้มต้องออกมาคอมเมนต์ตัดพ้อแบบเนี้ย ฮะ ทัวร์ลงใคร เอาทำไมอะ
เป็นโจรที่มีแฟนคลับนี่ดีจังนะครับรับเงินโจรก็ไม่ผิด
ฝากลูกเป็นทหารก็ไม่ผิดจัดฉากก็ยังดูดีอุ้ยตัดพอแล้วนะ
ตัดพอแล้วนะ โอ้ยคุณ ปลายเปิดขนาดนี้ เหมือนจะจบไหมเนี่ย ไม่จบ ไม่จบง่ายๆครับ
เมื่อสิบปีก่อนมาแฉสื่อเขารู้เอาไปลงกันทั่วแล้ว
คลิปนี้ออกมาตั้งแต่ผมเล่นงานไอ้ซัวใหม่ๆ
คุณชูวิทย์โพสต์แบบนี้นะ นี่นะฮะ อ๋อ
ไม่ได้มีอะไรเป็นความลับเพราะถ่ายมาตั้งแต่ปฏิวัติแรก

ใครจะรู้ว่าคนเข้ามาเป็นผู้ใหญ่ที่ผมรักเคารพ
แล้วที่ฝากลูกผมก็ได้เป็นได้แค่ทหารเกณฑ์
สู้รบกับมดในค่ายนึกว่ามีไม้เด็ดกว่านี้อุตส่าห์รอ
เห็นหายจุดๆไปนานแต่อ่านข้อความบนหน้าจอได้ครับ
ข้อความตรงนั้นโอ้โห

ถึงจะเหมาะกับมหาโจรอย่างผมเอาแล้ว
รอติดตามกันต่อไปด้วยใจระทึกว่าจะเป็นอย่างไรครับ

ดิฉันเหมือนเพิ่งได้พักมาเองนะเอาอีกแล้วเหรอ